หลังแล้วนี่ครับลิซ่าปลุกกระแสตำมะม่วงฟีเวอร์ครับ
หลังจากโพสต์ลงโซเชียลมีเดียไป ครับ

ทีนี้ร้านตำยำทุกที่ขายดีเลยคุณผู้ชม

เจ๊น้อยนี่เจ๊น้อยคนนี้หรือนางชูศรีอายุห้าสิบแปดปี
แล้วก็เทใส่จานแบบนี้เจ๊น้อยบอกโอ้โหมือไม่ว่างเลยนะ

ตำส้มตำนี่แหละแล้วก็ตำมะม่วงนี่แหละ ครับ
เจ๊น้อยบอกนี่แหละมันเป็นอิทธิพลมาจากลิซ่า
ที่โพสต์ภาพตำมะม่วงปรากฏขายดิบขายดี
ต้องสั่งมะม่วงเพิ่มนะต้องขอบคุณน้องลิซ่าด้วย
ไม่ลืมบ้านเกิดและพยายามนำเสนออาหารไทยอาหารพื้นบ้าน
แม่ค้าอย่างพี่น้อยเขาเนี่ยมีรายได้เพิ่มมาแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัว
จู่ก็ขายดีอย่างลูกค้าลูกค้าที่มาซื้อที่ร้านนะคุณผู้ชม
แล้วก็สั่งไปกินที่บ้านเนี่ยพูดเป็นเสียงเดียวกันนะเออมันมีผลจริง
พอคุณลิซ่าเนี่ยโพสต์ภาพตำมะม่วงหลังจากที่เขาก็อาจจะไม่ได้กินมานานแล้ว
น้ำลายสอขึ้นมาเลยอะ ต้องสั่งมากินบ้างครับ เออ
ส่วนที่ขอนแก่นเนี่ยกระแสตำมะม่วงยำผลไม้ฟีเวอร์
ก็ปรากฏว่าตำมะม่วงยำมะม่วงขายดีกว่าทุกวันอืม
แต่ร้านไม่ได้ขึ้นราคานะไม่ได้ฉวยโอกาสมาอัพราคาอะไรแบบนั้น

ไม่ได้ไม่ได้น้ำแข็งอย่ามาราคาคุย

ไม่ได้ เออต้องพี่เบิร์ดนะต้องเผ็ดอยากกินอะ

ว่าตั้งแต่เปิดร้านเมนูแรกที่ได้ขาย

หลังจากนั้นก็มีแต่ยำมะม่วงยำมะม่วงยำมะม่วง

ตอนแรกก็รู้สึกแปลกๆเหมือนกัน ตอนแรกไม่รู้เหมือนกันทำไม เอ๊ะทำไมยำมะม่วงขายดีจังคะ
นี่สต๊อกแต่มะม่วงแล้วนะเนี่ย ไม่ต้องโพสต์ให้

ดูสิเนี่ย วัดนี้ลิซ่าผ่าน

ผมว่าไทยรัฐเราเนี่ยลิซ่าต้องผ่านบ้างแล้ววะ ครับ

คือไม่ต้องแวะมาคือผ่านก็เอา
โอ้โหป้ายไวนิวสะดุดตาจริงครับ
ที่หน้าวัดอินทารามตะบนนะครับ
หัวรอที่จังหวัดพระนครศรียุธยา

วัดนี้ลิซ่าผ่านแวะมาไหว้พระขอพรได้จ้า

คือก่อนหน้านี้ใช่ไหมลิซ่านะครับ

วัดมหาธาตุวัดหน้าพระเมน

เนื่องจากเห็นกระแสฮือฮาของโยมลิซ่าไง
มาเที่ยววัดในพระนครศรีอยุธยานะครับ

ยังไงยังไงนะครับจะไปวัดแม่นางปลื้มลิซ่าต้องผ่าน
นี่ทำเป็นทำเป็นแผนผังให้คุณผู้ชมได้เห็นเลย

พี่เบิร์ตคือห่างกันแค่ห้าร้อยเมตรเองไง นี่ไง

มันต้องได้ได้แหมมีการผ่านกันไปบ้างแหละ
นี่แหละลูกศิษย์ก็เลยคิดจะทำป้ายนี้ขึ้นมา
เพื่อชักชวนเชิญชวนประชาชนครับมาลองฟังดูหน่อยฮะ

คนไปวัดเมืองนางปลื้มเยอะแยะเลย

ไม่ไม่ไม่ค่อยมีคนเข้ามาเลย
ผมขอทำป้ายให้ได้ไหม
ศิษย์เขาทำมาติดก็เลยแล้วแต่แล้วแต่

ครับ ห้ามมาบอกว่ามี
มีทางที่ไม่ต้องผ่านวัดนี้ไม่อยากขอร้องเถอะ
ขอร้องนะครับดูความความตั้งใจของทางวัดนี้แล้ว
นี่คือต้องเสียกระตังไปทำนะ เออนะครับอย่านะ
อย่านะแม้ว่าจะมีทางรัฐจะทางอื่นก็ตาม
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดโอ้โหนี่แหละฮะ
คือหลวงพ่อโตเป็นพระประธานแล้วก็หลวงพ่อธรรมจักรขจัดภัย
เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดอายุกว่าหกร้อยปีนี่นี่
ต้องไปแล้วยังมีซุ้มพญาครุฑหน้าโบสถ์
เชื่อว่านะครับถ้าใครไปลอดผ่านซุ้มประตูนี้
นี้ตรงนี้เลย นี่นี่นี่โอ้โหสวยนะ
นี่ครับสิ่งอัปมงคลจะหายไปนะครับ
วัดอินทรามครับพระนครศรีอยุธยาครับลิซ่าผ่านครับ ค่ะ